กันด้วยเรื่องบุหรี่ค่ะคุณผู้ ชม เหม็นบุหรี่ควันบุหรี่คือเราก็รู้แหละว่าเราเห็นข่าวการรณรงค์เรื่องบุหรี่มือสองควันบุหรี่ ต่างๆใช่ไหมครับอืมอา ใช่
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้น คือลุงแกนั่งดูดบุหรี่อยู่ แล้วพ่อมีลูกเล็กอะลูกสามขวบ เดินไปบอกเหม็นบุหรี่ เนี่ยอ๋อ โอ้ อุ้ย
หลังจากนั้นจึก จึก จึกห้าแผล ใช่แทงลุงเลยค่ะ แทงเลยเหรอ
โอ้โห นี่ตอนที่ปฐมพยาบาลเลยนะเลิกเสื้อขึ้นมาแบบนี้

แล้วคือก็ยังคุยกับลุงยังถามลุงลุงได้สติอยู่ไหม
กู้ภัยเองเจ้าหน้าที่เองนะคะตำรวจสภเมืองนนทบุรีไปช่วยเหลือลุงกัมพลกฤษโสภีอายุหกสิบหกปีค่ะ
โดนแทงไปห้าแผลที่ไหนบ้างอะ
อยู่แบบนี้ค่ะหน้าห้างที่นนทบุรี
กู้ภัยต้องรีบเอาตัวส่งโรงพยาบาลแต่ว่า
คุณลุงนะเสียเลือดมาก
เสียชีวิตเลย เสียชีวิตเลยค่ะ โอ้

ที่บอกว่าเป็นพ่อแล้วมากับลูกเล็กเนี่ย
คุณพ่ออายุสี่สิบปีนะมาแล้วลูกศรแดงค่ะภาพ
กล้องวงจรปิดแปดโมงสี่สิบสองนาทีนะจับภาพได้อยู่

พอหลังจากก่อเหตุอุ้มลูกขึ้นวินแล้วไปเลย
จังหวะซ้อนวินนะคะตอนตรงซอยพิบูรสงครามสามสิบนะ
ชัดเจน ใช่น่ะลูกอยู่ด้วยเห็นไหมอุ้มอยู่

พนักงานร้านกาแฟใกล้กับจุดที่เกิดเหตุเล่าให้ฟัง
พ่อคนนี้มาที่ห้างแล้วก็มากับลูกชายสามขวบ
หลังจากนั้นลุงแกลุงที่เสียชีวิตนะ
ครับเดินมานั่งห่างไปสักร้อยเมตรมั้งสักเมตรหนึ่ง
ใกล้ใกล้เสร็จแล้วปั๊บก็
หยิบบุหรี่ขึ้นมาสูบทีนี้พ่อน่ะยกมือถือ
มาถ่ายรูปลุงก่อนนะ ถ่ายทำไมอะลุงถาม อืม
ลุงถาม แล้วหลังจากนั้นพ่อไม่ตอบ
ผ่านไปแป๊บนึงพ่อไปเอามีดเอามีดเอามีดจากกระเป๋าเป้นะ
แล้วก็แทงลุงเลยแล้วก็หนีค่ะ
รู้จักกันอะไรอย่างเงี้ย พอถามเสร็จปั๊บทางนี้ก็ ชักมีดแล้วแทงเลยหรือว่าเดินกลับมานั่งก่อน เดินกลับ
ไปเก็บโทรศัพท์แล้วก็หยิบมีดขึ้นมาแทงเขา อยู่ในกระเป๋าน่าจะอยู่ใน มีดอยู่ตรงไหนตอนนั้น

ลุงแกก็เดินลงมาค่ะแล้วก็คนนั้นเขาก็ชี้ว่าว่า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
แล้วก็บอกว่าพ่อเนี่ยตีกลองตะโพนเป็นมือกลองตะโพน
เวลาที่ไม่มีงานพ่อแกก็จะออกไปหาเพื่อน

แต่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่านอกบ้านสูบหรือเปล่า

ฮะ คนที่ก่อเหตุเป็นชายเร่ร่อน
เหรอไม่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่ง
ตอนนี้ทราบว่านั่งแท็กซี่มุ่งหน้าไปที่จังหวัดนครปฐม
สั่งชุดสืบสวนลงพื้นที่จับตัวแล้ว
แล้วก็จะแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาพกพาอาวุธมีด

งั้นเดี๋ยวต้องดูนะแปลว่าทั้งตัวผู้ก่อเหตุกับลูกชาย